ส่วนกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาขับรถไปผ่านแถวแถวจังหวัดชัยนาทแถววัดสิงห์แยกเขาตะภาพในขณะที่ขับอยู่ค่ะเธอบอกว่าเธอเห็นรถตู้สีขาวจอดอยู่ข้างทาง แล้วคนขับออกมา รัวปืนใส่รถเธอเลยในขณะที่ขับผ่านนะคะเธอบอกว่า กระสุนเนี่ยมันเฉียวเธอนิดเดียว และในรครับ อืม อ่า ถก็มีลูกด้วยสี่ขวบกับ
ว่ามันถากคอเธอนิดเดียวเห็นไหมคะรอยแดงตรงคอด้านขวาครับเธอบอกว่าโอ้โฮนี่มันเสี่ยวนาทีชีวิตจริงนะคะเธอถ่ายทุกอย่างเก็บไว้เป็นหักฐานแล้วก็เอาไปโพสต์ในโลกโซเชิลมีเดียนะคะนางสาวฟริชาชสิทธิภาพค่ะอายุ๒๘ปีนะคะเป็นคนที่บอกเล่าเรื่องราวนี้มานะคะส่วนผู้ก่อเหตุเธอบอกว่าเป็นคนขั
รถกระบะของเธอไปแล้วก็ไปจอดรออยู่ข้างทางคนขับลงมาจากรถค่ะยิงใส่รถของเธอแล้วก็ขับหนีไปเลยนะคะตัวเธอเองกับสามีค่ะ
ไปแจ้งความไว้ที่สพวังน้ำขาวต่อมาตำรวจนะคะ
ได้ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นลักษณะของรถตู้ต้องสงสัยแล้วก็ขับรถหนีไปทางอุทัยธานี
ตำรวจทำงานให้เร็วมากนะคะเนี่ยเธอ
พาตำรวจไปดูหลักฐานต่างโดยเฉพาะรอยกระสุน
นี่ค่ะตำรวจทำงานวันเดียวนะคะไปจับกลุ่มตัวคนขับรถตู้ได้แล้วค่ะ
ชื่อว่านายนารินจันสี เขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้นะ
กบดานอยู่ที่ตำบลวังหินอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของญาติเองนะคะตำรวจได้ตัวด้วยได้ของกลางด้วย
เป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดและรถตู้สีขาว
ทะเบียนตรงกันเป๊ะเลยกับภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
เอาตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สพวังน้ำขาว
และช่วงนี้แหละได้มีโอกาสเจอหน้าครอบครัวของผู้เสียหายทั้งหมด
เขาก็มีการขอโทษขอโพยกันนะทีนี้ตำรวจก็ต้องถามว่าทำไปทำไม
นั่นน่ะสิ เขาบอกว่าผมเครียดครับ
กับพันรยาได้ไม่นานเกิดความเครียดขึ้นมา
และช่วงนั้นก็บอกว่าก็รถกระบะคันสีขาวของผู้เสียหายน่ะ
ขับรถปาดหน้าผมความเครียดที่มันอยู่ในใจ
ผสมกับความโมโหที่เกิดขึ้นก็เลยไปด้านหน้าเลยแซงเลย
ดักรอแล้วก็ยิงใส่เลย ไม่ได้นะ
ความเครียดของคุณนะคะเอาจริง ไม่ได้แบบ นี้เนาะอืมเสียหายเหรอไหน
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นนะคะพยายามฆ่า
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเกี่ยวกับอาวุธปืนก็คือการมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ส่งตัวฝากสารเรียบร้อยค่ะสารชัยนาธค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าคดีนี้